ปีนี้บอกเลยว่าขอเรียกแม่ไว้ก่อนด้วยความยิ่งใหญ่ในเว
ตัวแม่ตัวผัดทางโสสี่สิบห้าปีแล้วจ้า
อายุเนี่ยไม่ได้ว่าเยอะแยะอะไร
แต่บอกเลยว่าความแซ่บแล้วก็ความมีอิทธิพลในวงการลูกทุ่งหมอลำเนี่ยไม่ธรรมดา
วันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมาค่ะคุณแม่บัวผัน
เราก็จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพลที่บ้านกันเลยนะ
ก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการแฟนคลับ

ค่ะเป็นเจ้านายอันเป็นที่รักของแม่บัวผันนี่แหละ
ร่วมเดินทางมาร่วมอวยพรแล้วก็ทำบุญด้วยกันเลยคุณผู้ชม
แม่บัวผันเรานี่นะยิ้มหวานใส่ชุดผ้าไทยสีหวานเลยเชียว
ทำพิธีบุญต่างผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์
พรวันเกิดหมอลำสาวกันเยอะเลย
แต่คุณผู้ชมนี่ภาพนี้แหละทำเอาชาวเน็ตพากันฮือฮาเลย
ไม่รู้จะโฟกัสอะไรดีความสวยของแม่ก็ใช่แต่ความสวยที่มีขอมองเลยไปทะเบียนรถก่อน
นี่นะคะชมป้ายทะเบียนรถตู้แม่บัวผันทางโสก่อนเด่นชัดขนาดนี้
โฟกัสได้ไงไหวเจ้าตัวเนี่ยนะโพสต์เลขอะไรใครซื้อตามก็ถูกกันบ่อยเลยคุณผู้ชม
เลขหกว่างั้นเถอะเออนะคะก็บอกว่า

หกแล้วก็เลขสองแล้วแต่สายตาคุณมองแล้วกันนะจ๊ะ
แต่เมื่อกี้นี้เราแอบเหลือบไปเห็นหนึ่งหกสี่ห้าป้ายทะเบียนรถ